เราจะพบกับคุณสุภาพคลี่ขจายด้วยนะครับ

วันนี้คุณสุภาพจะคุยกับคุณภัยบูลนิติตะวัน

ผู้ที่ประกาศตัวชัดเจนว่า
ขอตั้งพักการเมืองเพื่อสนับสนุนพลเอกประยุทธ์

ท่ามกลางเสียงคัดค้านจากสองพักการเมืองใหญ่ของไทย
คุณสุภาพจะคุยกับคุณภัยบูลได้ความว่าอย่างไรบ้าง

มีท่านผู้ฟังเยอะเลยครับ

การปฏิรูปพุทธศาสนา

ตอนที่มีการยึดอำนาจใหม่

พุทธศาสนาหรือปฏิรูปวงการสงฆ์
โอ้โหพูดกันมากในตอนนั้น

ว่าจะลุยเรื่องการปฏิรูป

เพราะว่าตอนนั้นวงการสงฆ์มีปัญหาเยอะ

ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเงินทองทอง
ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับศรีกาปัญหาที่เกี่ยวข้องกับความนอกรู่
คนบอกว่าปล่อยให้วงการสงฆ์เป็นอย่างนี้
สงฆ์ดีจะพลอยเสียไปด้วย

แต่ว่าดูเหมือนว่า

ไม่ได้มีการขานรับมา

ในชุดที่รัฐบาลตั้ง

คนยังคาใจเรื่องนี้อยู่
ตอนหลังมหาเทระสมาคม

ไม่มีบรรทัศน์ที่ชัดเจน
จนกระทั่งคนเดิม

แล้วก็บอกว่านโยบายหลักอย่างหนึ่งของพักที่จะตั้ง

ออกกฎหมายให้มีการปฏิรูปวงการสงฆ์
ฉะนั้นวันนี้ขอย้อนกลับไปคุยเรื่องนี้กันอีกทีหนึ่ง

มาเป็นแขกเชิญกับเราครับสวัสดีคุณภัยบูลครับ สวัสดีครับ
ครับ ต้องเนี่ยที่เกริ่นมาเนี่ย

จะทำอะไร ตั้งพักแล้วบอกจะเอาเรื่องนี้เป็นเรื่องหลัก

สิ่งที่จะเสนอให้แก้ไขหลักที่เกี่ยวกับเรื่องวงการสงฆ์คืออะไร?
ก็ต้องเรียนก่อนนะว่าเรื่องนี้ที่เราต้องทำ
ว่าประชาชนเขาเรียกร้อง
แล้วพักที่ตั้งขึ้นก็เป็นเครื่องมือของประชาชน
ดังนั้นก็ต้องทำตามสิ่งที่ประชาชนต้องการ
ประชาชนตอนนี้ละอาใจกับวงการส่ง

โดยเฉพาะประเด็นสำคัญที่สุดก็คือ
พระพุทธเจ้าได้ห้ามไว้แล้ว ว่าพระภิกษุเนี่ยนะ
จะไปรับเงินหรือไปยินดีในเงินทองหรือจะไปให้คนอื่นรับเพื่อมาเป็นเงินทองของตัวเองนั้นไม่ได้
แล้วก็อยู่ในศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด ข้อที่ที่ท่องกันไว้สวดปฏิโมกข์ทุก สิบห้า วัน
แต่ปรากฏว่าพระภิกษุส่วนใหญ่โดยเฉพาะพระภิกษุที่เป็นชั้นปกครองด้วยนะฮะ

ล้วนแล้วแต่ละเมิดสินข้อนี้ทั้งสิ้นนะฮะ
มันเป็นที่มาของปัญหาอื่นที่ตามมากันไปหมด

คือดังนั้นพอพระมีเงินมากโอ้โหก็มีปัญหาตามมาเยอะ
ใช่เราก็ตรวจสอบก็ มีหลายเรื่อง อืม
แล้วก็เลยเป็นที่มาเมื่อสะสมเงินทองได้ร่ำรวยได้นะฮะ

พยายามสร้างศรัทธาให้กับประชาชน
โดยใช้ศาสนาใช้พระพุทธศาสนาไปหลอกลวง
ไปขายบุญบ้างไปอะไรต่างทั้งหลาย
ทำให้ประชาชนต้องตกเป็นเหยื่อนะฮะ
แล้วก็เงินทองก็ไปใช้จ่ายในทางที่มิชอบกันไปหมด
ที่มาทั้งหมดก็มาจากการล่วงละเมิดพระธรรมวินัย
ดังนั้นพอเรามีจะจัดตั้งพักประชาชนปฏิรูปขึ้น

เพราะว่าคณะสงฆ์เพื่อให้อยู่ในพระธรรมวินัย
ซึ่งเราดูแล้วปัญหาทั้งหลายเนี่ย
ไม่ว่าจะมาพูดไม่ว่าจะมาตรวจสอบอะไรก็ตาม
มันก็ติดอยู่ที่โครงสร้างของกฎหมายนั่นแหละ

กฎหมายพรบคณะสงฆ์ฉบับปัจจุบัน
บิดเบือนทำให้พระพิสุ
กลายเป็นไม่อยู่ในพระธรรมวินัยได้
เรื่องของ การจัดการของวัดอย่างนี้นะฮะ
ไปให้เจ้าอาวาสรูปเดียวมีอำนาจเสร็จเด็ดขาดในการจัดการวัด

ตรงนี้สำคัญเพราะว่าพอพระมีเงินมาก
คนไปทำบุญเอาเงินไปให้พระพระมีเงินมาก
ก็เกิดกรณีไปมีศรีกา ไปซื้อบ้านไปมีทรัพย์สินเงินทอง

ไปซื้อ เลื่อนตำแหน่งแล้วขึ้นเป็นเป็นใหญ่เป็นโตกันมา
ก็เป็นระบบซื้อขายตำแหน่งกันหมด
เพราะเหตุพระพุทธเจ้าคือพระพุทธศาสนานี่ประเสริฐที่สุดฮะ
เราไม่ต้องไปปฏิรูปไม่ได้เพราะว่าพระพุทธธรรมนี่สุดยอดแล้ว
แต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือกิจการพระพุทธศาสนาหรือผู้ที่เกี่ยวข้อง
โดยเฉพาะพระพิสุถ้าล่วงละเมิดพระธรรมวินัย
ก็จะทำให้สร้างปัญหาความเสื่อมให้เกิดกับศาสนา
จะเป็นคณะอำเภอจะเป็นเจ้าคณะจังหวัด

ใช้เงินหมดฮะแล้วใช้ระบบอุปถัมภ์กันหมด
แล้วกฎหมายก็เขียนเอื้อให้
ให้เจ้าคณะภาคเจ้าคณะหน
เจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะอำเภอ

สามารถมีอำนาจตัดสินอะไรต่างได้

แล้วต่อมาฆาตการก็ดูฆาตการตำรวจ
แต่สองอันนี้ผมว่ารวมกันสู้คณะสงฆ์ไม่ได้ตอนนี้
ปัญหานะฮะเพราะว่าทั้งนักการเมืองทั้งตำรวจนี่
ถูกสะสางกันมาตลอดเวลาทุกยุคทุกสมัย
ก็ดีขึ้นเป็นลำดับลำดับแต่คณะสงฆ์ไม่มีการแตะต้องเลย

ที่ไม่แตะต้องเพราะสร้างภาพเอาพระพุทธศาสนา

คราวที่แล้วคุณภัยบูลลุยอยู่พักหนึ่ง

เพราะว่าเราก็คิดว่าเราก็ เรียกร้องให้ประชาชนมาช่วยกัน

ทำไมตอนนั้นเนี่ยที่ทำอะไรไว้แล้วไม่มีการเอามาขานรับ

แต่ว่ายังไงมันก็มีความคืบหน้า
อย่างเช่นตอนนั้นเราก็ตรวจสอบเรื่องกรณีพระธรรมชโยวัดธรรมกาย

แล้วตอนหลังเราก็ต่อต้านกรณีที่จะสถาปนาสมเด็จสมเด็จ ช่วง

ซึ่งเราก็คัดค้านเพราะว่าท่านล่วงละเมิดพระธรรมวินัย
จะสถาปนาขึ้นเป็นสมเด็จพระสังฆราชได้ยังไง

สุดท้ายเราก็ได้สมเด็จพระสังฆราชที่

แต่ว่าปัญหาแก่นแท้ยังอยู่ ยังอยู่
แก่นแท้จริง ๆ หลังจากที่ศึกษามาทั้งหมดแล้ว
ปัญหามาจากพรบคณะสงฆ์ฉบับปัจจุบัน
ซึ่งใช้มาห้าสิบกว่าปีไม่ได้ปรับปรุงเลย
ถ้าได้เข้าไปทำงานการเมือง
มีโอกาสจะเสนอแก้ไขกฎหมายก็จะแก้กฎหมายนี้
เราไม่แก้อย่างเดียวยกร่างกันขึ้นมาเลยนะฮะ
เป็นร่างพรบคณะสงฆ์ฉบับใหม่นะ

ถ้าสมมุติว่าความฝันที่ว่าเป็นจริงนะทำได้นะ
วงการสงฆ์ หลังจากมีการออกกฎหมายใหม่แล้วเนี่ย
วงการสงฆ์จะเป็นยังไงจะต่างกว่าเดิมนี้ยังไง

แล้วก็จะทำให้บริสุทธิ์แล้วก็จะทำให้ศรัทธาของญาติโยมนั้น
ก็จะ สบายใจแล้วกลไกของพระพิสุเช่นเดียวกัน
พระพิสุที่เป็นชั้นทั่วไปธรรมดาก็จะมีสิทธิ์มีเสียง

การปกครองจะให้พระพิสุทั้งประเทศมีส่วนร่วมกันไปหมด
ผมว่า เรื่อง ใช่ มี สิทธิ์ที่จะ เลือกเลือกที่ท่านเห็นดีเสนอชื่อไป
พระภิกษุทั้งวัดเนี่ยจะต้องมีส่วนร่วมเป็นรูปคณะกรรมการสงฆ์วัดนะฮะอ่า
แล้วก็เจ้าวาดไม่ใช่เป็นรูปเดียวมีอำนาจ
แต่เป็นในฐานะประธานคณะต้องปกครองโดยมติของสงฆ์ทั้งวัด
ส่วนในระดับอำเภอเหมือนกันพิสุทั้งอำเภอเนี่ยเสนอชื่อไป
ว่าภิกษุรูปใดที่ท่านเหมาะสมแล้วก็ถ้าใครได้มีผู้เสนอชื่อจำนวนมากพอสมควรเจ็ด เจ็ดลำดับแรกเนี่ย
ให้เป็นคณะปกครองสงฆ์อำเภอ
อันนั้นจะแก้ปัญหาเรื่องการซื้อขายตำแหน่ง

ถ้าเราไม่ทำอย่างนี้นะไม่เป็นรูปธรรมไม่จบ
การที่หวังให้คณะกรรมการมหาเทราสมาคมไปแก้นั้น
เป็นการแก้แบบเขาเรียกว่าปะปะหน้ากันเฉยฮะแก้
แค่เอาปะแก้ผ้าหน้ารอดให้แค่นั้นเอง
ผมทั้งหมดในปัญหาใหญ่ที่สุดตอนนี้ที่เกิดขึ้น
มาตั้งแต่ระดับกรรมการมหาเถระสมาคมด้วยนะฮะ
แต่ผมที่พูดมานี่เว้นแต่มีมีสมเด็จพระสังฆราชนะครับ
องค์ท่านทรงวัดปฏิบัติสูงสุดดีที่สุดนะฮะ
แต่ว่ากรรมการมหาเถระสมาคมส่วนใหญ่นะฮะ ก็ อืม ส่วน
ละเมิดพระธรรมวินัยแล้วก็รักษาผลประโยชน์เป็นกลุ่มผลประโยชน์ใหญ่
ซึ่งมันเหมือนกับนักการเมืองฮะ
ถ้านักการเมืองในระดับรัฐบาล มีปัญหาซะเอง ฮะ
กลไกทั้งหมดมันก็เกิดปัญหาหมดมีการทุจริตมีการเขาเรียกว่า
แต่สำหรับพระนี่สองอย่างเลยนะฮะ
ถ้าเป็นการทุจริตเรื่องเงินทองด้วย
และยังเป็นการล่วงละเมิดพระธรรมวินัยในขณะเดียวกันด้วย
เอาล่ะ นี่แนวทาง แนวทาง นโยบาย ของพรรคตอนนี้จดทะเบียน

พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาคุยกับคุณไพบูลย์นิติตะวันต่อครับ

หลังจากคุณภัยบูลมาออกรายการนี้
และประกาศชัดเจนจะสนับสนุนคนกลาง
เป็นนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์นี่แหละชัด

หลังจากนั้นข่าวตามมาก็คือว่า

ที่เขาเรียกกันว่าฝ่ายประชาธิปไตย

แสดงเจตจำนงชัดเจน

เพราะเราพักเราก็ไม่เสนอชื่อ

เราก็ไม่ประกาศอย่างนั้นเราก็ไม่เอา
ดังนั้นเราจึงคิดว่า

ผู้ที่มีสสสวนะฮะ

ชื่อของบุคคลที่อยู่ในบัญชีของพรรคการเมืองอื่น

เมื่อความเห็นตรงกันเรารวมกันถ้าเกิน
บุคคลที่อยู่ในบัญชีพักอื่นก็

เปิดเผยโปร่งใสตรวจสอบได้เหมือนผมก็ทำผมก็บอกว่าอ่า
ผมจะสนับสนุนพลเอกประยุทธ์ในฐานะผมมีความมี
เงื่อนไขนะในฐานะท่านต้อง
ต้องเป็นคนกลางนะฮะท่านต้องไม่มีชื่อไปอยู่ในบัญชีพรรคการเมืองไหนทั้งสิ้น นะฮะท่านต้องวาง
ตัวเป็นกลางเป็นคนกลาง ถ้าท่านเล่นไปเป็นสมาชิกพรรคไหนหรือไปอยู่
ในบัญชีรายชื่อเป็นนายกของพักไหนนั้นท่านก็ไม่ได้เป็นกลาง
เออ ก็ไม่ได้เข้าข่ายที่ผมอยากจะสนับสนุนนะฮะ แต่ในขณะเดียวกันผมก็ไม่ ฮะ
สนับสนุนคนอยู่ในบัญชีพรรคการเมืองอื่นทั้งสิ้นด้วยนะฮะซึ่งใครเห็น
ด้วยกับผมก็มาสินะฮะ ดังนั้นผมก็ประกาศออกไป แล้วก็สิ่งที่สำคัญ พรรคใหญ่ทั้งหลายนะฮะที่ท่านคุยว่าประชาธิปนี่หลัง
ไตยท่านคุยว่าท่านมาจากประชาชนทั้งหลาย ท่านก็อย่าไปโกหกประชาชน ท่านก็พูด
ตรงๆว่าอย่างนี้ไม่ใช่ไปบอกกับประชาชนว่าเราจะไม่รวมกันเราจะไม่ทำเราจะอย่างนั้น
อย่างนี้นะปฏิเสธหมดแต่พอหลังจากเลือกตั้ง
เสร็จแล้วไปคุยกันแล้วไปรวมกันทีหลังอย่างนั้นเท่ากับเป็น
การไม่เคารพต่อประชาชนปกปิดข้อเท็จจริงกับประชาชนนี่
นี่หลังจากประกาศ ชูคุณพลเอกประยุทธ์เป็นนายกเนี่ยนะ

มีการติดต่ออะไรมาจากฝ่ายผู้เมีย
นาจกับคุณภัยบูลอะไรไหม ไม่มีฮะแล้วผมก็ไม่
ติดต่อด้วยแล้วผมคิดว่าไม่ควรจะคุย

ษณะเดี๋ยวเป็นการสมคบคิด

เดิมเขาทำนะฮะซึ่งเขา

ตกลงว่าทั้งสองพรรคใหญ่นั้นอุดมการณ์ตรงกันตลอดมาตลอดใช่ไหม? ไม่ใช่
ตอน นี้ตกลง พรรคคุณไพบูลย์เนี่ยมีแนวโน้มว่าจนถึงเลือกตั้งอะ
จะเป็นแกนนำของพักทหารหรือเปล่า

เป็นแกนนำคนที่เห็นตรงกันว่า
การเมืองในหลังเลือกตั้งแล้ว
มันยังจะต้องมีช่วงเปลี่ยนผ่าน
ไม่ใช่วิ่งไปสู่ระบบเต็มระบบอย่างสมบูรณ์

ให้มีระบบที่ผสมผสานกัน

ไม่ใช่เป็นนายกที่มาจากพักการเมืองใด

กลับไปสู่วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมอีก
ไม่ว่าพักจะรวมกันยังไงก็ตาม
มีแต่นักการเมืองมาจากพักการเมืองทั้งหลาย

ดังนั้นเราอยากจะให้นายกคนกลาง

โดยที่มีพักการเมืองทั้งหลาย

แล้วภาคการเมืองก็ส่งคนมาเป็นรัฐมนตรี

แล้วก็มีนายกรัฐมนตรีที่มาจากคนกลาง

เดินหน้าต่างความชอบทำทั้งหลายก็ไปได้หมด
ดีกว่านั่นคือความเห็นเรา
แล้วเราก็ดำเนินการอย่างเป็นรูปธรรม

เราจะเป็นแกนนำในการเชิญชวน
สมาชิกทั้งสภาผู้แทนราษฎร

พรรคใหญ่ๆทั้งหลายนั้นเป็นนายกรัฐมนตรี อืม

เกินสามร้อยเจ็ดสิบห้าทางนั้นก็ตั้งไม่ได้

ถามคำเดียวคิดอย่างนี้จริง

ผมพูดตั้งแต่วันที่เก้าสิงหาคม

วันที่เก้าสิงหาผมประกาศตั้งพัก
อยากจะต้องจัดตั้งเป็นพรรคประชาชนปฏิรูป

ผมสนับสนุนเพราะท่านเป็นคนกลางนะฮะ

แต่วันนี้มาใหม่คือนอกจากสนับสนุนพลเอกประยุทธ์แล้วเนี่ย
ยังคัดค้านที่จะเอานายกจากบัญชีรายชื่อของพรรคการเมือง ด้วย

คือถ้าเราจะต้องการที่อยากจะเห็นนายกคนกลาง
เราก็เท่ากับเราไม่ยอมรับนายกที่อยู่ในบัญชีรายชื่อพรรค อื่น นะฮะ เออมันก็ เออ เออ เออ

ผมไม่มีกั๊กนะฮะ ผมไม่เหมือน พรรคอื่นหนักเข้าไปอีก

พรรคอื่นที่มีอยู่พรรคเดิมเนี่ยนะ

มันคุมคุมเครือเครือนะ
แล้วสุดท้ายเดี๋ยวประชา

ถึงวันเลือกตั้งให้ประชาชนเขาฟังว่าเขาว่ายังไง
แล้วพอหลังเลือกตั้งก็ต้องเป็นไปอย่างที่ว่าตอนแรกนะฮะ

ที่เกี่ยวข้องกับจะมาปฏิรูปวงการสงฆ์
แล้วก็มาแถมท้ายด้วยเรื่องการเมืองต่อ
ขอบคุณคุณภัยบูลที่มาเป็นแขกเชิญของเราครับ
ขอบพระคุณครับ คุณไพบูลย์กับผมลาไปก่อนนะครับ